คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงค่ำวานนี้หน่อย
เชื่อว่าหลายคนตกใจแล้วก็ติดตามข่าวนี้กันอยู่นะคะ
สำหรับกรณีระเบิดกว่า ยี่สิบ จุดในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
แล้วก็ในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาด้วยเช้าวันนี้ค่ะ
ลงพื้นที่เข้าไปตรวจสอบแล้วก็เก็บหลักฐาน
เจ้าหน้าที่บอกแล้วนะคะว่ารู้ตัวคนก่อเหตุแล้ว เป็นแนวร่วมกลุ่มเดิมค่ะ ครับอืม
เขตเทศบาลตำบลต้นไสอยู่ในอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสนะคะ
จากที่คุณผู้ชมได้ดูเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามีรถเก๋งแล้วก็รถจักรยานยนต์
ชาวบ้านที่จอดอยู่บริเวณโดยรอบก็ได้รับความเสียหายไปหมดค่ะ
แล้วคนร้ายก็ยังใช้อาวุธสงครามยิงถล่มใส่ฐานปฏิบัติการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินที่ สามสิบสอง ทั้ง สาม จุด
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะ ช่วงเช้าที่ผ่านมานี้ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือว่า อี โอ ดี
และชุดพิสูจน์หลักฐานก็เข้าตรวจสอบหาวัตถุพยานอีกครั้งหนึ่งแล้ว ส่วนช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองค่ะคุณผู้ชม ที่ปัตตานี
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่าพบวัตถุต้องสงสัยวางอยู่ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารออมสิน สาขาถนนหนองจิก ก็ได้มีการส่งชุด อี โอ ดี ไปตรวจสอบ
พบว่าเป็นระเบิดแสวงเครื่องบรรจุอยู่ในกล่องเหล็ก และระเบิดทำงานแล้วแต่ว่าไม่สมบูรณ์ เจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บกู้ไปตรวจสอบนะคะ ส่วนเหตุระเบิดอีก หก จุดเมื่อคืนที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี และชุดพิสูจน์หลักฐานได้กระจายกำลังเข้าตรวจสอบทั้ง หก จุดแล้วค่ะ ซึ่งคนร้ายเนี่ยใช้ระเบิดแสวงเครื่องชนิดเดียวกันทั้งหมด น้ำหนักประมาณ
ตรวจสอบพบพื้นที่เสียหายเพิ่มรวมทั้งหมดเป็น สิบสองจุดสี่ อำเภอ คืออำเภอบรรนังสตา อำเภอทานโต อำเภอกาบัง และอำเภอเมืองครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ของอำเภอบรรนังสตาพบ หก จุด
ในจำนวนนี้เป็นบ้านบริเวณของประชาชนสองจุด
ทำให้ชาวบ้านได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยสองคน
ในพื้นที่อำเภอเทพาและสบาย้อยจังหวัดสงขลานะคะ

เข้าตรวจสอบหาหลักฐานเพิ่มเติม
โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงพอจะทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้ว
โดยเป็นกลุ่มของนายบูคอรีหลำโสะ

มีค่าหัวอยู่สามแสนบาทค่ะ
ส่วนมือระเบิดนั้นเจ้าหน้าที่เร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อหาเบาะแสตามล่าตัวแล้ว
ขณะที่เจ้าหน้าที่อสก็ได้มีการออกลาดตระเวนในพื้นที่ย่านเศรษฐกิจของอำเภอหาดใหญ่ด้วย
และมีการนำเครื่องตรวจสอบวัตถุระเบิดและเครื่องตัดสัญญาณโทรศัพท์
เพื่อป้องกันการลอบวางระเบิดในย่านธุรกิจสำคัญนี้
รวมทั้งได้ตรวจสอบบุคคลต้องสงสัยที่อาจจะแฝงตัวเข้ามาก่อเหตุความไม่สงบด้วยค่ะ